คุณผู้ชมค่ะหนุ่มคนนี้ปีที่แล้วเนี่ยหมดแพชชั่น
แต่ปีนี้แพชชั่นของเขามาเต็มเลยนะคะ
สำหรับหนุ่มโอ๊ตปราโมทปราธานนั่นเอง
ปีนี้เขาก็ได้โอกาสดีมาสวัสดีปีใหม่ไทยรัฐทีวีของเรา
ก็เลยอัปเดตธุรกิจของตัวเองต่างนานา
ตอนนี้หันมาจับงานเบื้องหลังแบบหนักหน่วงด้วยนะ
อีกหนึ่งกระแสก็คือกระแสคู่จิ้นกับคุณแม่พันแกร่งอย่างแพทย์นับประพา
ซึ่งพี่โอ๊ตเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นแค่สีสันของวงการมากกว่า

ปีที่แล้วก็คือเปิดบริษัทโคตรคูลขึ้นมา
ตอนแรกบริษัทโคตรคูลเนี่ยมันก็ผมก็รับงานก็แก๊กไปเรื่อย
ผมก็เริ่มตอนนี้ซื้อบ้านทำออฟฟิศด้วย
ปีนี้ หกสอง เราจะโตมากขึ้นอีก

เป็นพ่อทุนหัวดีกว่าเป็นลุงดีกว่า
คือคนจะจิ้นให้เราเป็นคู่จิ้น

อบอุ่นเพราะว่าเวลาพี่โอ๊ตเขาเล่นกับน้องเรสซิ่ง
น่ารักนะแต่ส่วนเนี่ยรูปนี้ก็คือพักหลังเนี่ย

ไปสนิทกับพระเอกรุ่นน้องอย่างน้องนายนพัฒน์

ก็เลยคุยกันถูกคอเท่านั้นเอง
น้องนายเนี่ย ชอบถ่ายรูป
พี่โอ๊ตผมอยากจะได้กล้องตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้

ก็เลยนัดกันไปเดินเล่นถ่ายรูปสนุกมาก

คือด้วยจิตใจด้วยหน้าตาด้วยวิธีการพูด

เสร็จอะผมก็ต้องหันไปหาเพื่อนในคนนี้เป็นครูสอนถ่ายรูปว่า ทำไม
มันถึงหล่อจังเลยวะถูกเลี้ยงดูมายังไงถึงโตมาแบบ
เป็นคนแบบ ดีหมด ดีแบบ complete ขนาดนี้ สงสารพี่โอ๊ตจังเลย รู้สึกละอายใจตัวเอง บอกว่าพี่โอ๊ตน่าจะไปอยู่ในคุก พี่โอ๊ตไม่ได้อยู่ในคุก อยู่ข้างๆก็พอจนต้องเข้าไปอยู่ในคุกเลยเหรอพี่

พี่โอ๊ตเนี่ยเขาก็เข้าเขาว่าเป็นคนหล่อนะ

ปีนี้แพชชั่นมาแน่น